น้องสาว มีผลอะไรก่อน โอเค อะเป็นไงวันนี้มาร่วมงานวันนี้เปิดร้าน ใช่
ค่ะก็ดีใจกับพี่กึ้งแล้วก็ทีมผู้บริหารทุกคนด้วยค่ะ
สำหรับทาโคเบลสาขาแรกของประเทศไทยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองดูนะคะ
ได้ข่าวว่ามีซอสที่เผ็ดที่สุดในโลกด้วย

ซอสเห็ดเฉยค่ะ ให้เขาเก็บเอาไว้แล้วค่ะ

เป็นความฝ่ายฝันว่าอยากจะแบบได้ทานอาหารเม็กซิกันอร่อย
แล้วคือวันนี้คือเขามาเปิดถึงที่ไทยแล้วค่ะ

ค่ะ ตรงแล้วเป็นที่เป็นสาวเผ็ด
สาวเผ็ดคือเบลอะชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว

จะชวนใครมากินไหมคะ
ใครมากินไหมก็ชวนทุกคนเลยละกันค่ะ

หรือว่าไม่เคยทานหรือว่าเป็นแฟนทาโคเบลอยู่แล้ว
ก็มาลองทานที่นี่ได้เลยค่ะ

มีคนมาร่วมแสดงความยินดีเยอะมากเลยค่ะ

ก็แสดงความยินดีกับพี่กึ้งด้วย
วันนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมาก
ก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีอีกหลายสาขาตามมา

เบลกำลังถ่ายทำเรื่องร้อยเล่มารยา

พอถ่ายมาเนี่ยคือมัน

คือถ้าเรื่องของเสน่หาเปิดเนี่ยเรื่องนั้นก็เล่นเป็นแฝดด้วย
แล้วก็มีความยากมากเช่นกัน
ก็เลยกลัวว่าเบลจะไม่สามารถทำทั้งสองเรื่องได้ดี
หรือทำได้อย่างที่ตั้งใจหรือที่หวังเอาไว้
ทีนี้เบลก็เลยปรึกษาพี่ที่ช่อง
ปรึกษาทางผู้ใหญ่ปรึกษาพี่ดิวปรึกษาคุณสมรักว่าเออ
จะมีทางออกยังไงดีเพราะว่าคือเบลก็เป็นกังวลใจกับเรื่องนี้ค่ะ
ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็เข้าใจค่ะ
แล้วก็ก็เลยได้คุยกับทางทางพี่เจษทางผู้จัดด้วยค่ะ เพราะว่ากังวลไงพระเอกก็ถอนนางเอกก็ถอน ก็
คือคือทางผู้ใหญ่เขาก็ค่อนข้างจะเข้าใจในเหตุผล
แล้วคือตัวเบลเนี่ยได้คุยกับทางพี่เจษแล้วด้วยค่ะ
ซึ่งพี่เจ็ดก็น่ารักมากแล้วก็เข้าใจทุกอย่างค่ะ
แต่ว่าคือก็เบลก็ต้องเบลก็ต้องขอโทษนะคะเบลขอโทษทั้งพี่เจดพี่จ๋า
อาจิ๋มนะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้ขึ้นมา
ก็คือเบลรู้สึกว่าถ้าใครที่จะได้เล่นหรือจะได้รับบทอันนี้คือ
ก็ดีมากเพราะว่าคือก็เป็นบทที่ดี

หรือว่าก็ได้มีการพูดคุยกัน

เดี๋ยวถ้ามีโอกาสโปรเจกต์หน้าอะไรอย่างนี้

คือเบลห่วงเรื่องว่าแบบ
การแสดงเรามันจะแบบดอบลงหรือเปล่า

บทก็ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ยากมาก

ไม่ทราบในเรื่องของการเปลี่ยนตัวหรืออะไรอย่างนี้สักเท่าไห
ค่ะ ตอนนี้สอง
ก็คือทางพี่เจษก็บอกว่าโปรเจกต์นี้ยังมีอยู่
คือตอนนี้เราก็จะรับเรื่องเดียวไปก่อนเลยใช่ไหม ก็คือถ้า
ถ้าณตอนนี้ค่ะก็คือเท่าที่คุยกับผู้ใหญ่
ก็คือยังไม่ได้มีโปรเจกต์เพิ่มเข้ามาค่ะ ก็จะมีร้อยเล่ห์มารยา คืออยากเล่นละครที่มัน
อันนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวนะคะ
คือเบลไม่ได้เกี่ยงอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นละครเรื่องไหน

แต่ว่าคือเบลกลัวว่าเบลจะทำได้ไม่ดีเท่านั้นเอง

โอ้โหอย่าเรียกว่าอย่างนั้นเลยค่ะ
แต่ว่าก็คือก็คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบทางออกที่ทางผู้ใหญ่แบบโอเค โอเคนะ พี่เบลครับพี่เบลครับ ถาม
ที่เมียมโนหน่อยครับที่คอมเมนต์ในไอจีกันแล้วก็แท็กพี่เวียครับ

พี่เมียโนอะครับที่คอมเมนต์ในไอจีแล้วก็แท็กกันไปแท็กกันมา ครับ อันไหนอันไหนโทษนะคะอันไหน

อ๋อ

ก็คือไม่หรอกค่ะคือ
หมายถึงอันไหนอะ คือเพราะว่าแซวหลายอันมากค่ะ คือไม่หรอกค่ะ คือถ้าแบบว่างก็ก็คอมเมนต์กันบ้าง เห็นอะไรที่แบบว่าเออน่าแซวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือพี่เขาก็เหมือนลงคอมเมนต์ชมตัวเองอะเดี๋ยวก็เออแซวไป

แซวกันบ่อยได้เล่นไอจีบ้างไงคะ
ไม่หรอกคือพี่เขาปกติจะแบบว่าลงแคปชั่นแบบว่าไม่ได้แบบสื่อสารไงแต่เดี๋ยวนี้แบบลงสื่อสาร
บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ลงแคปชั่นเสี่ยวเหมือนเบลนะ
เหมือนโอ้โหนี่ว่ากันหรือเปล่า
แล้วมีแบบว่าลงแบบว่าแคปชั่นที่แบบเขาไม่ค่อยเป็นแบบนี้
คือแปลว่าก็สนุกดีอะค่ะ เหมือนเหมือนหลาย ๆ คนเขาก็ชอบลงแคปชั่นแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้มันก็เออ
ก็เหมือนแบบว่าได้ได้พูดคุยกับแฟนๆหรือว่าคนที่ติดตามในไอจีด้วย จริงแล้วว่า
ใครหวานกว่ากันเวลาลงแคปชั่น ใครหวาน

รู้เลยค่ะ
เบลไม่ค่อยนะเบลจะเป็นแบบออกแนวแบบว่า เรียกเสียงกรี๊ด
เบล

คือด้วยความที่แบบช่วงนี้นะคนบันเทิงเขาก็เปิดตัวหวานกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยคู่ของเรานี่แบบมีแววจะมีข่าวลงข่าวดีอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ

โอ้โห ยังไม่มีหรอก
แต่เขาก็พูดในรายการนะว่าอีกสองปีเขาอยากแต่งงาน
เบลว่าเป็นการแพลนของพี่เขาเองมากกว่ามั้งว่าอีกสองปีเดี๋ยวจะค่อยเริ่มคิดเรื่องนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ อันนี้ต้องถามพี่เขาเอง แต่เขาได้ plan เรื่องกับเราอย่างคะว่าสองปีอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี สะกิดบอกเราไหมเอ้ยอีกสองปีนะ
ไม่มีค่ะ ยังไม่ได้มีบอกอะไร จริงมีไปแซวเขาไหมคะ มีไปแซวเขาไหม ก็ไม่ได้จะแซวอะไรล่ะ

สำหรับตัว

อันนี้คือยังไม่ได้แบบวางแผนค่ะ
คืออาจจะแบบว่าก็คงยังอีกสักพัก

ก็มันเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังตอบไม่ได้
โอเคครับ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอโทษกลางวงอีกครั้ง